มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะลากข้ามอำเภอเพราะเธอนั้นเมายา
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเกิดอาการคลุ้มคลั่งเพราะว่าเมายาเสพติดนะคะ
ตำรวจก็พยายามไล่ล่าไปไล่ล่ามาแล้วสุดท้ายค่ะผู้ชายคนนี้ยังดัน
ไปขโมยรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างทางขับต่อไปเห็นบอกว่าไปไกลสักประมาณห้ากิโลเมตร
ตำรวจยิงยางรถค่ะคุณผู้ชมค่ะยางรถเนี่ยปรากฏว่ายางเนี่ยมัน มันไปหมดแล้วค่ะ
เหลือแต่ล้อกระทะแล้วเนี่ยค่ะก็พยายามหนีไปอีกนะหนีข้ามอำเภอตำรวจ
พยายามที่จะไปสกัดจับไปดูวินาทีสกัดจับกันหน่อยค่ะ
ฝากด้วย
หน้าจอดด้วย ผ่านไป
จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดจอดด้วยบีบด้านหน้าเลยบีบด้านหน้าชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลย โอ้โหพี่ ลงขีด ลงไปลงมาลงมา ลงมา ลงมา ลงมา ลงมาเลย กำลังดูดูมันดู ลงมา ลงมา
พักเหนื่อยเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะล่ากัน ข้ามอำเภอแบบนี้ค่ะ
จากอำเภอศรีบุญเรืองไปที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะ
แล้วที่ตำรวจบอกว่าให้ลงมาลงมาทำมึนค่ะยังไม่สิ้นฤทธิ์นะคะ
ขับรถหนีตำรวจมาก็ยังไม่ยอมลงมาจากรถเพราะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับกุมได้เนี่ย
ก็นั่งอยู่ในรถแบบนั้นสิบห้านาทีค่ะสุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวมาได้นะคะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายธนงชนฟองอายุสี่สิบสองปี
ให้การวกพี่แกหน้ามึนแบบนี้มึนนะคะให้การวกไปวนมาค่ะ
ยังแข็งอยู่เลยนะคะตอนแรกไม่ยอมรับสุดท้ายต้องยอมรับ
บอกว่าที่ต้องหนีตำรวจเพราะเสพยาบ้ามาไงคุณตำรวจ
ผมเสพมาสี่เมตรค่ะเมาและดูออกเสพและดูออก
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะส่วนที่ขโมยรถชาวบ้านหลบหนีมา
ก็แค่ต้องการหาที่สงบเงียบเพื่อสงบสติอารมณ์ก็เท่านั้นเองคุณตำรวจ
แต่ขโมยเข้ามาไง มันไม่ได้ไงมันผิดกฎหมายไง
ผิดตั้งแต่คุณเสพยาแล้วนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
คือก่อนหน้านี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจเนี่ยเขาไปได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ย
ชิงรถกระบะสีดำของชาวบ้านที่จอดอยู่หน้าบ้านของชาวบ้านด้วยนะ
แล้วก็ขับหนีมาตามเส้นทางบ้านวังหมื่นบ้านสร้างเสี้ยนอำเภอหนองบัวลำพูนะคะ
มาถึงอำเภอศรีบุญเรืองค่ะตอนแรกเนี่ยคุณเห็นไหม
ตำรวจก็ใช้ยุทธวิธีวิธีการละมุนละม่อมประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
บอกให้จอดจอดจอดจอดแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
สุดท้ายตำรวจก็เลยต้องยิงล้อยางนะคะยางคุณเห็นไหม
ด้านหน้าขวายางแตกแบบนี้ค่ะแล้วดอกยางไปหมดแล้วนะคะ
เหลือติดล้อกระทะนิดเดียวอะดีนะไม่ระเบิดนะคะ
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมเราไปถามน้องสาวเจ้าของรถกระบะ
เชฟโรเล็ตคันนี้แหละค่ะสีดำหมายเลขตรสองหกเจ็ดหนึ่งกรุงเทพนะคะ
เราไปสอบถามคุณผู้หญิงท่านนี้เธอบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยจอดรถอยู่หน้าบ้านออกก็เป็นเรื่องอีกมุมหนึ่งเตือนกันด้วยนะคะ
อย่าชะล่าใจคิดว่าจอดรถอยู่หน้าบ้านแล้วไปเสียบกุญแจคาไว้ที่รถไง ไม่ได้ไม่ได้
พี่ชายไปเสียบกุญแจคาไว้ที่รถก็ทิ้งรถไว้อย่างนั้นแหละ
ก็คิดว่ามันจะปลอดภัยหน้าบ้านของตัวเองที่ไหนได้
คนร้ายค่ะเดินผ่านมาเห็นเข้าไปนั่งบนรถ
แล้วล็อกประตูเสร็จสับสตาร์ทเครื่องยนต์

เคาะกระจกเคาะเคาะเคาะแต่คนร้ายก็ไม่ยอมเปิด
เอ้าใครจะเปิดคนร้ายพร้อมกับชูมีดขึ้นมาข่มขู่ด้วยนะคะ
จากนั้นเธอก็ พยายามที่จะตามไปแต่ไม่ทันค่ะตำราเอ่อ
คนร้ายเนี่ยขี่รถหลบหนีไปนะคะแล้วสุดท้ายก็ต้องแจ้งตำรวจ
ทีนี้นายธนงผู้ต้องหาคนนี้ค่ะคุณผู้ชม คนในพื้นที่บอกว่า
คือเป็นภัยสังคมนะคะเพราะติดยาเสพติดแบบนี้มานานหลายปีแล้วค่ะ
สติก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วสตรงสติไปหมดแล้วนะคะ
เคยก่อเหตุเอามีดไล่ฟันรถเก๋งของเจ้าหน้าที่อบตมาแล้ว
แล้วก็พ้นโทษออกมาไม่นานแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ครั้งหนึ่งนะคะ
อยากไปหาที่สงบน่าจะได้แล้วแหละในคุกน่าจะสงบนะคะ ครับ